เพราะฉะนั้นชาวบ้านเห็นรางต่อหัวเสือบอกมาไม่เอา

ครับที่กระบี่นะครับท่านผู้ชมครับ
มีรังต่อหัวเสืออยู่ในซอยเกียรติกุลหมู่เจ็ด

ต้องบอกเจ้าหน้าที่บอกช่วยมาจัดการให้หน่อยเถอะ

ลำพังมันอยู่เนี่ยก็น่ากลัวแล้ว
เด็กวัยรุ่นแถวนั้นเห็นไม่ได้
เอาหนังสติ๊กไปยิง เอาหินไปเครื่อง
แล้วคนแถวนั้นเขาก็เดือดร้อนนะสิ
โอ้โหโดนกันระนาวมันยังไม่แตก

นี่ฮะชาวบ้านก็เลยบอกว่าต่อหัวเสือมาทำรังแบบใหญ่มาก
อยู่บนเสาไฟฟ้าหน้าโรงแรมที่อยู่ใกล้กับชุมชนนะ
คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะกลุ่มวัยรุ่นชอบเอาหนังสติ๊กไปยิง
ฝูงต่อมันก็ออกมาอารวาสมาต่อยชาวบ้านโดนไปหลายคนแล้ว
อยากให้หน่วยงานในพื้นที่มาจัดการให้หน่อยนะครับ
ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยนะครับนายราบง่าฝา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปภของอบตสายไทยวันนี้ไปตรวจสอบแล้วครับ
ก็เห็นรังต่อหัวเสือเรียบร้อยแล้วไปสอบถามปัญหาความเดือดร้อนจากชาวบ้านแถวนั้น
มีกันอยู่ห้าสิบครัวเรือนได้นะครับมีร้านค้าอยู่ใกล้ใกล้ด้วย
พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหลูกค้านี่ไม่กล้าเลยไม่กล้าเข้ามาแถวนี้เลย
ไม่เข้ามาร้านเลยเพราะว่าอย่าว่าแต่รังเลยฮะไอ้ตัวต่อเนี่ยมันก็บินไปบินมาอยู่แถวเนี้ย
อย่างเจ้าของร้านข้าวแกงนะฮะแล้วก็อาหารตามสั่งที่อยู่แถวนี้
บอกว่าต่อหัวเสือฝูงนี้ทำรังมาหลายเดือนแล้วแล้วรังมันก็ขยายใหญ่ขึ้น
เมื่อสักสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยมีกัปตันสายการบินคนหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน
เขามาพักโรงแรมโรงแรมแถวนี้มีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่ง
แล้วเขาออกมายืนคุยโทรศัพท์อยู่ที่ลานจอดรถใกล้กับเสาไฟฟ้าที่มีรังต่อหัวเสือ
อยู่ดีฝูงต่อสามสี่ตัวมันบินมาแล้วก็ไล่ต่อยจนต้องวิ่งหนีอะ
แต่เขาก็โดนแพ้ไข้ขึ้นคือต้องกลับกรุงเทพเลยอะ
ต้องเข้าโรงพยาบาลกลับไปเข้าโรงพยาบาลที่กรุงเทพนะครับ
ชาวบ้านที่ขับรถขี่รถผ่านไปผ่านมาเด็กอายุสี่ห้าขวบ
ถูกต่อต่อยเดินร้องไห้กลับบ้านทุกวันนะครับ
ก็เลยอยากให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยมาทำลายรังต่อหัวเสือให้หน่อย
ไปเนยตึงรบมาบอกช่วยเอ็ดว่าทำผือว่ามันโตใจหนูว่ามันเตะ
ส่วนท่านนายกอบตสายไทยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เลยฮะ

ปกติมันอยู่บนต้นไม้ไงก็ทำง่ายใช่ไหมใช้ฟงใช้ไฟอะไรเผาอะไรพวกนี้นะครับ
ใช้ไฟไล่แต่ว่านี่เดี๋ยวเขาใช้สารเคมีอ่าเดี๋ยวฟังท่านนะฮะ
คืนนี้ครับให้ทางเจ้าหน้าที่ มา ทำ จับบอก ครับ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าคนในอบตเองก็มีอยู่แล้ว
ทางคนที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ว่าที่เขาทำได้เพราะว่าไม่มีผลกระทบอะไร
ตามสายไฟตรงนี้เพราะว่ามันมันรังมันไม่ใหญ่มากตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เขาบอกว่าทำได้วันนี้ครับมันอยู่ที่อากาศด้วย
ถ้าอากาศ ฝนตกอะไรอย่างนี้มันต่อมันทำร้ายได้
แต่ว่าจริงแล้วถ้าแดดออกเหมือนมีแสงสว่างอย่างนี้
คงจะไม่มีอะไรมาก อืมอ่า
ทางอบตเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจัดการให้เลย
เราก็นำมาเรียนให้ท่านทราบพี่น้องที่อยู่แถวนั้นก็สบายใจได้
น้องหนูเห็นก็อย่าไปแห่มัน อย่าไปแห่รังแตนรังต่ออะไรพวกนี้ ใช่

เราไม่โดนชาวบ้านก็จะเดือดร้อน